วันนี้อาจารย์ของมหาวิทยาลัยรังสิตมีการเรียกตัวสามนักศึกษาที่ไปสมัครสอบคณะแพทยศาสตร์
ทันตแพทยศาสตร์เพศศาสตร์ไปสอบสวนเพิ่มเติม
โดยมีเจ้าที่ของกระทรวงศึกษาธิการร่วมการสอบสวนด้วย
พร้อมทั้งมีการเตรียมเอาผิดกับสถาบันกวดวิชาข้อหาโฆษณาเกินจริงครับ
นายพีรศักดิ์รัตนรองรองเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน
เดินทางมายังสถานีตำรวจภูทรปากครองรังสิตจังหวัดปฐุมธานี
เพื่อร่วมกันสอบสวนของตำรวจนะครับ
หลังวันนี้อาจารย์ของมหาวิทยาลัยมรังสิตนัดสามผู้สมัครสอบเข้าศึกษา
คณะแพทยศาสตร์ทันตแพทยศาสตร์เพศศาสตร์ของมหาวิทยาลัยรังสิต
ทุจริตการสอบเข้าไปพบกับตำรวจ
นายพิรศักดิ์บอกว่าการเดินทางไปวันนี้ต้องการจะตรวจสอบข้อได้จริง

ว่าสถาบันกฎวิชาดังกล่าวนั้นมีการโฆษณาเกินจริงหรือไม่
ก่อนจะพิจารณาลงโทษตามพระราชบัญญัติโรงเรียนเอกชนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ
ขณะที่พันธุ์ตำรวจเอกกรวัตรหันประดิษฐ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรปากครองสิทธิ์ก็บอกว่า

ผู้เข้าสมัครสอบทั้งสามคนยังเป็นเพียงผู้ต้องสงสัยครับ
ไม่ใช่ผู้กระทำผิดกฎหมาย
เพียงแต่พบกฎระเบียบของการสอบของมหาวิทยาลัย
ส่วนจะมีความผิดในการนำอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่าง
เช่นแว่นตาแอบถ่ายนาฬิกาเข้าไปนั้น
ถือว่ามีความผิดหรือไม่นั้นยังอยู่ระหว่างการสอบสวนความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งครับ
สำหรับผู้เข้าสมัครสอบที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยสามคน
ตอนนี้ตำรวจสามารถติดตามตัวได้เพียงหนึ่งคนเท่านั้น
ส่วนอีกสองคนที่เหลือนั้นอาจารย์เป็นผู้นัดหมาย
ซึ่งตำรวจถือว่ายังอยู่ระหว่างการรอให้ทั้งหมดนั้นเข้ามาพบ
เพื่อเข้าสู่กระบวนการสอบสวนต่อไปครับ